ตำรวจรวบตัวชายวัยหกสิบหกปีหลังอารวาส

อ้างว่าฝ่ายหญิงเป็นภรรยา
แต่ตัวเองป่วยทิ้งไปมีสามีใหม่
ส่วนฝ่ายหญิงปฏิเสธแค่นับถือเป็นพี่ชายบุญธรรม
ไม่เคยมีสัมพันธ์ลึกซึ้ง
เรื่องนี้ก็งงอยู่แต่ก็ต้องเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
คุณผู้ชมนี่เป็นคลิปเหตุการณ์หนึ่ง

หมวกกันน็อกขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาจอดหน้าบ้าน

การทุบกระจกหลังคารถกระบะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้
นี่ครับตำรวจภูทรเมืองชนบุรี

ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
พบนางสาวนัทธามีรวบรวมอายุ สี่สิบเก้า ปี
ซึ่งชี้ให้ดูที่กระจกหลังคารถกระบะ

โดยมีแท่งเสาปูนตกอยู่
คาดว่าไอ้แท่งเสาปูนน่าจะเป็นของคนร้าย

ห่างกันเล็กน้อยก็ยังพบตู้ใส่จดหมายเนี่ย

สอบถามนางสาวนัทธามีเจ้าของบ้านเจ้าของรถ
ให้การว่าคนร้ายเป็นเพื่อนบ้านกัน
และเคยนับหน้าถือตาเป็นพี่ชายบุญธรรม
ตอนหลังชอบมา ระรานหลายครั้งคือถ้า

แต่คราวนี้กลัวมากเพราะอยู่กันแค่สามคน
อยู่สามคนแม่ลูกแล้วก็สามีก็ไปบวชนะครับ
ซึ่งก็โดนข่มขู่จะเอาเข็มฉีดยาที่มีโรคเอสมาฉีดบ้าง
มขู่จะเอาน้ำกรดมาสาดบ้าง
ที่ผ่านมาเคยถูกสาดมาแล้วครั้งหนึ่งด้วยนะครับ

ก็เลยอยากฝากตำรวจให้ช่วยไกล่เกลี่ยเรื่องนี้ให้หน่อย

หากเป็นอย่างนี้ลูกก็เสียการเรียนไปแน่นะครับ

นางสาวนัทธามีได้โทรศัพท์แจ้งตำรวจ
มีคนร้ายคนเดิมมาทุบกระจกรถอีก
ขณะที่ตัวเธอเองกำลังจะพาลูกมากราบพระสามี

ร้อยตำรวจเอกนัทธวุฒิณเชียงใหม่รองสาว

จึงได้รีบนำกำลังมาที่เกิดเหตุ
ก็พบนายสมพลอดุลธีระโสพลอายุหกสิบหกปีเนี่ย
นั่งโวยวายอยู่ในที่เกิดเหตุ

โดยนายสมพลอ้างว่าแบบนี้
บอกว่าเป็นผัวเก่าของนางสาวนัทธามี

ก็นัทธามีไปมีผัวใหม่

ผมเป็นผัวเก่าฟังเสียงเขาหน่อยฮะ

ก็ยืนยันนะครับว่าที่นายสมพลพูดมาไม่เป็นความจริง

ดิฉันแค่นับถือเป็นแค่พี่ชายบุญธรรมเท่านั้นเอง

ตัวเธอก็มีสามีมีลูกอยู่แล้ว

แต่เมื่อนายสมพลจะเพี้ยนคล้ายเป็นโรคประสาท

ดีใจครับที่ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัว

แล้วก็อยากให้เลิกรา
ไม่ต้องมาราวีตัวเธออีกแล้วนะฮะ